พอเขาไม่ได้ให้เธอเต้นแล้ว

อะไรบ้างไปเร็ว

สงกรานต์กัน ใครแต่ง วอกมาก แจ็คน่ารักจัง จีบได้เปล่า แจ็คน่ารักจัง จีบได้เปล่า ได้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ชอบแจ็ค แจ็คหล่อ น่ากิน ชอบแจ็ค แจ็คหล่อ น่ากิน เอ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาบ้านแตกแล้วกันอย่างเงี้ย สมควรต้องใช้คำว่าสมควรค่ะแจ็ค

ให้พูดคำเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่าแปลว่าอะไร

มั่นใจไงนี่แหละแจ๊คเฉลิมพลหรือว่าแจ๊คแฟนฉัน
อย่างที่พี่มิ้วบอกค่ะคุณผู้ชมบ้านแตกเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่นี่แหละได้ดีเจสาวโซดามานั่งอยู่ข้างเขาไปถ่ายรายการด้วยกัน
เตรียมสร้างสีสันงานสงกรานในบ้านเราเดือนหน้านี้นะคะ
แต่ว่างานนี้เขาบอกว่าคงจะน่าชื่นตาบาน

สกัดดาวรุ่งจากคุณแฟนนี่แหละค่ะ
หวานใจตัวจริงบอกว่าส่งข้อความมาแตะเบรกเลยนะคะ
บอกว่าแจ๊คเอ้ยอย่าให้มันออกนอกหน้ามากนักนะ
แจ็คเขาก็เลยรีบแคปหน้าจอบทสนทนา

เป็นการแสดงล้วนๆค่ะ ไม่จริงอะแจ็ค ไม่ จริงอะ อืมไม่จริงอะ คุณผู้ชมเห็นคลิป แล้วก็ตัดสินใจเอาเอง ชอบแจ็ค แจ็คน่ากิน โอ้ยดูสอนเขา